มีภารกิจสำคัญหนึ่งอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จครับ
คือต้องไปเจรจากับทางด้านของเยอรมัน
เพื่อให้เขานั้นยอมขายเครื่องยนต์เรือดำน้ำให้กับจีน
แล้วให้เอาเครื่องยนต์นั้นมาติดตั้งเรือดำน้ำที่ไทยซื้อต่อมาจากจีนครับ
เพราะตอนนี้เรือดำน้ำที่ไทยซื้อมานั้นไม่มีเครื่องยนต์ไม่สามารถทำงานได้
ถ้านายเศรษฐาคือท่านนายกทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ
จะเป็นการตอกย้ำนะครับว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
ตอนนี้จะมีความสัมพันธ์อันดีกับกองทัพแน่นแฟนมากยิ่งขึ้น
แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นติดตามจากรายงานครับ การเดินทางไปประชุม ยู เอ็น ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นอกจากการประชุมตามวาระแล้ว ยังมีภารกิจแฝงที่สำคัญมากอีกหนึ่งภารกิจ เรียกว่าเป็น Mission Impossible หรือภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่หากรัฐบาล
เพื่อใช้ติดตั้งในเรือดำน้ำที่ส่งต่อมาจากประเทศจีน
ภารกิจครั้งนี้คณะเจรจาใช้คอนเนคชั่นส่วนตัวและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ
พูดคุยกับผู้นำเยอรมัน โดยมีนายกและนายปานปรีมหิทธานุกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
รวมทั้งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีว่าที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่จะเข้าไปพูดคุย
ซึ่งก่อนการเดินทางกองทัพเรือได้จัดทำข้อมูลส่งให้กับนายกรัฐมนตรีทำการศึกษา
เพื่อนำมาติดตั้งให้เรือดำน้ำลำแรกของไทย
ดังนั้นการเดินทางไปครั้งนี้หากรัฐบาลสามารถเจรจาได้สำเร็จจะได้ประโยชน์อย่างมาก
นอกจากเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลเศรษฐาแล้ว
ความสัมพันธ์ของพักเพื่อไทยกับกองทัพก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วย
คือให้ผลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
และส่งให้สุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณา
เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเห็นชอบก็ส่งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ
พร้อมปรับแก้สัญญาขอออปชั่นเพิ่มจากทางการจีน
หากเป็นไปตามนี้อีก สี่สิบ เดือน เรือดำน้ำลำแรกจะมาลอยลำที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
นั่นก็คือการยกเลิกสัญญาแล้วขอเงินคืนซึ่งยากยิ่งกว่ายาก
เมื่ออ้อยเข้าปากช้างแล้วไม่มีทางง้างออกมาได้ง่าย
ที่สำคัญกองทัพเรือลงทุนลงแรงกับโครงการนี้ไปไม่น้อย
หากจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่ก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบปีก็คงไม่ยอม
แม้จะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ตามเพราะติดเรื่องกฎหมายและพันธสัญญาระหว่างประเทศ
ที่จะไม่ขายยุทธปกรณ์ด้านอาวุธให้กับบางประเทศ
บทสรุปของเรื่องนี้กองทัพเรือจะได้เรือดำน้ำมาประจำการแน่นอนไม่มีทางที่จะกินแห้ว
เพราะฐานทัพเรือดำน้ำก็สร้างแล้วกำลังพลก็ส่งไปฝึกแล้วเรือหลวงช้างที่
ก็มาประจำการแล้วแต่ที่สำคัญที่สุดพรรคเพื่อไทยไม่อยากหักกับกองทัพในสถานการณ์เช่นนี้หากต้องการทำงานโดยที่ไม่ต้องระแวงหรือเสียวสันหลังทุกวินาที
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน